ติดตามความคืบหน้ากรณีที่โกดังพลุดอกไม้ไฟระเบิดในพื้นที่บ้านมูโนะ
จังหวัดนราธิวาสผ่านมาประมาณหนึ่งสัปดาห์
ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเวลาประมาณบ่ายสามโมง
มีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายจำนวนมาก
แต่ว่าไปที่จังหวัดสงขลาแทน นัดหมายตอนแรกจะไปที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาส
สุดท้ายขอเข้ามอบตัวที่สภ.สะเดาจังหวัดสงขลานะครับ
ภาพบรรยากาศในโรงพักสองผัวเมียเจ้าของโกดังโรงงานพลุครับ
นายสมปองนกุลหรือเฮียสวัยและนางสาวปียนุชพึ่งวิรวัตรหรือว่าเจ๊หลิน
สองผัวเมียชาวอำเภอสุไหงโกลกเดินทางมามอบตัวกับตำรวจที่สภ.สะเดาจังหวัดสงขลาครับ
มีตมมาเลเซียเนี่ยควบคุมตัวมาส่งให้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองด่านสะเดา
จากนั้นคุมตัวมาที่โรงพักนะครับสอบเครียดเป็นเวลากว่าสามชั่วโมง
นอกจากนี้มีตำรวจจากสภ.มูโนะครับจังหวัดนราธิวาสและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เดินทางมาร่วมสอบปากคำด้วย
สอบปากคำจนถึงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ทั้งหมดก็เดินลงมาจากโรงพักสะเดา มีเสื้อคลุมใบหน้าอำพรางตัวนะครับ
เดี๋ยวลองดูภาพบรรยากาศตอนที่ลงมาจากโรงพักนะครับ

นอกจากนี้มีรายงานว่าใช้รถคุ้มกันถึงห้าคันครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
คือคุ้มกันแน่นหนาตลอดเส้นทาง

ตอนออกมาเนี่ยปิดบังใบหน้าเอาฮูตขึ้นมาสวมใส่ที่หัว
นะครับนักข่าวพยายามถามอะไรต่าง

สองผัวเมียเจ้าของโกดังโรงงานเก็บผู้นี้ไม่ตอบเลย

ส่งต่อไปสพมูโนะจังหวัดนราธิวาสครับ
พอขึ้นรถคันนี้ปั๊บขับออกไปเลยทันที
แล้วก็มีรถคุ้มกันอย่างที่บอกห้าคัน
เบื้องต้นสองผัวเมียนั้นถูกแจ้งสี่ข้อหาครับ
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ถัดมาคือทำสั่งนำเข้าหรือค้าดอกไม้เพลิงโดยผิดกฎหมาย

เพราะในพื้นที่นั้นก็จะมีกฎหมายควบคุมพิเศษด้วยนะครับ
และ สี่ ก่อสร้างดัดแปลงหรือเคลื่อนย้ายอาคาร

ทีนี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้บรรดาสื่อมวลชน
พี่น้องนักข่าววิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากครับคุณผู้ชม
ก่อนหน้าที่เฮียสวัยและเจ๊หลินสองผัวเมียเจ้าของ
โกดังโรงงานเก็บพลุจะมามอบตัวเนี่ย
ตำรวจบอกนักข่าวว่าเดี๋ยวพวกคุณคอยตรงประตูด้านข้างนะ
เพราะมีทางออกเพียงประตูเดียว
แต่ปรากฏว่าตำรวจนำตัวสองผัวเมียเนี่ยออกไปทางประตูด้านหลังครับ
ก็เลยทำให้นักข่าวไม่ได้ภาพในจังหวะที่ลงจากรถมา
ก็เลยงงกันว่าเอ๊ะทำไมต้องบอกอีกทางแล้วพาตัวไปอีกทางหนึ่ง
ปิดบังทำไมทำไมต้องคุมเข้มอะไรขนาดนั้น

ยอดเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนครับเป็นยังไงบ้าง
มีหลายคนไร้บ้านเรือนที่อยู่อาศัยจากเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดที่ตลาดมูโนะ
ตอนนี้ยอดเงินบริจาคมีกว่า ยี่สิบ ล้าน
แต่ยังไม่ได้มีรายละเอียดนะครับว่าจะนำเงินเหล่านี้
ส่งต่อถึงมือพี่น้องประชาชนที่เขาเดือดร้อนนั้นอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมค่ะล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเฮียสวัยและเจ๊หลินเนี่ยค่ะ
ถูกตำรวจมาเลเซียควบคุมตัวมาส่งให้ทางการไทย
บริเวณด่านพรมแดนไทยสะดาวจังหวัดสงขลานะคะ
ก็ที่ต้องการมามอบตัวที่นี่เพราะกลัวจะถูกรุมประชาธรรม
เขาบอกแบบนี้ก็เลยย้ายที่มอบตัว
จากการสอบปากคำค่ะทั้งคู่ให้การเป็นประโยชน์
รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาโดยทั้งคู่บอกแบบนี้นะคะ
ซื้อสินค้ามาจากประเทศจีนเล่าหมดเลยขนส่งยังไง
ย้ายยังไงข้ามด่านวิธีไหนคือเขาบอกหมดทุกอย่าง
ส่วนการสอบสวนขยายผลเพื่อดำเนินการกับเจ้าหน้าที่รัฐ
ทุจริตต่อหน้าที่เบื้องต้นเนี่ยค่ะ
มีหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ห้า หน่วยงาน
ก็กระทรวงกลาโหมกระทรวงมหาดไทยองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น

คือต้องไล่ตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ
แต่ห้าหน่วยงานนี้ก็คือจะปฏิเสธการรับผิดชอบไม่ได้
ส่วนที่หลายฝ่ายสงสัยว่าเฮียสวัยกับเจ๊ลิน

เกี่ยวกับเรื่องของการประกันตัว
พลตำรวจเอกสุรเชษบอกว่าไม่ได้มีเงื่อนไขเรื่องของการประกันตัวอะไรเลยค่ะ

มีข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเจ๊หลิน ที่มาจับธุรกิจค้าขายพลุดอกไม้ไฟอะไรแบบนี้นะครับ ค่ะ
เจ๊หลินเนี่ยบอกว่าเธอเองนั้นเริ่มขายพลุตั้งแต่เกือบเกือบสิบปีที่แล้วครับช่วงปี ห้าเจ็ด
เดิมทีเนี่ยจุดเริ่มต้นคือเป็นเซลล์ขายประทัดบริษัทแห่งหนึ่งก่อนอยู่ที่หาดใหญ่สงขลา
ต่อมาก็คบหาดูใจและแต่งงานอยู่กินกับเฮียสวัย ก็เลยย้ายไปอยู่ที่บ้านมูโนะที่นราธิวาส
จากเดิมอยู่ที่สงขลานะฮะไปนราธิวาสแล้วเริ่มลองสั่งพลุประทัดดอกไม้ไฟไปขาย
ตอนแรก ๆ คือกางโต๊ะขายโต๊ะเล็ก ๆ ครับพี่มิ้วคุณผู้ชม
ปรากฏว่าขายดี ลูกค้าซื้อก็เลยเริ่มสั่งมามากขึ้นเยอะขึ้นมากขึ้นอยู่แบบนั้นนะครับ
จนกระทั่งกลายเป็นบริษัทใหญ่ จนถึงปัจจุบันนี่นะฮะ
ทีนี้เนี่ยมีรายงานว่าทางตมทางตมบอกว่าจากกรณีโกดังพลุระเบิดเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมประมาณบ่ายสาม
ช่วงนั้นมีข่าวว่าติดต่อสองผัวเมียนี้ได้เบื้องต้นแล้วแต่เห็นบอกว่าเป็นช่วงวันหยุดยาว

ข้อมูลบอกว่าจังหวะนั้นช่วงเวลานั้น
สองผัวเมียเดินทางไปมาเลเซีย

แล้วย้อนกลับเข้ามาทางด่านประกอบอำเภอนาทวีสงขลา

หลังจากที่โกดังโรงงานพลุนั้นระเบิดไปแล้ว
แล้วพอสามสิบเอ็ดกรกฎา
ปรากฏว่ากลับออกไปมาเลเซียอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊ะยังไง คนสงสัยว่าหนีหรือเปล่าพูดกันตรงเนอะตอนนั้นน่ะ
คือคุณกลับมาแล้วหลังเกิดโกดังพลุระเบิดแล้ว
แล้วทำไมคุณยังกลับไปมาเลเซียอีกทำไมคุณไม่มาพบกับตำรวจ
กลับไปมาเลเซียรอบนี้แล้วก็ปรากฏว่าถูกออกหมายจับตามมา
จนกระทั่งติดต่อผ่านทนายส่วนตัวเพื่อขอเข้ามอบตัว
แล้วเราก็รอกันมาหลายวันจนกระทั่งวันนี้เข้ามอบตัวในที่สุดนะครับ
ทีนี้ประเด็นเกี่ยวกับการสอบสวนเรื่องลักลอบค้าดอกไม้ไฟและพลุเนี่ย
ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
ให้ลงพื้นที่รวบรวมข้อมูลทางลับจากประชาชนในพื้นที่ตลาดมูโนะ
หลังจากได้ข้อมูลจากผู้ได้รับผลกระทบ
ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองในพื้นที่
ระบุว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐและผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบขายพลุด้วย

จากการสอบถามชาวบ้านมีมูลความจริงครับ

เพื่อมีคำสั่งให้สืบสวนแสวงหาข้อเท็จจริงและหลักฐาน
รวมทั้งขยายผลเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง
ในทางคดีก็ต้องสืบสวนต่อนะครับว่าเอ๊ะใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เห็นภาพนี้ทีไรคลิปนี้ทีไรจะ มันใจหายทุกทีนะพี่ มิ้วคุณ ผู้ชม ใช่ ค่ะ
ความเป็นอยู่ของชาวบ้านในพื้นที่ตลาดมูโนะครับ
หลังจากบ้านเรือนเสียหาย หกร้อยแปดสิบสอง หลังคาเรือน

เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสุไงโกลกล่าสุด
ทยอยต่อกระแสไฟเชื่อมไปยังบ้านพักประชาชนแล้ว สองร้อยยี่สิบสาม หลังครับ
ทหารไปช่วยซ่อมแซมหลังคาฝาผนังให้กลับสู่สภาพเดิม
ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบส่วนใหญ่เขามีอาชีพค้าขาย
ตรงนั้นเป็นตลาดเป็นชุมชนฮะขายผักขายผลไม้
ตอนนี้หลายคนเริ่มปรับสภาพความเป็นอยู่ได้บ้างแล้ว
ก็เอาโต๊ะมากางเอาผักเอาผลไม้มาวางขาย
ฉากหลังเดิมทีเป็นร้านค้าเป็นบ้านตอนนี้ก็เป็นซากประหลักหักพังฮะ

อย่างน้อยเขาบอกว่าต้องขายแบบนี้ก่อน
มีเงินมาจุนเจือในครอบครัวเพื่อนบ้านมาอุดหนุนบ้าง
บางคนเอาเงินมาซื้อไม่เอาเงินทอนก็มีฮะ
จะได้ช่วยกันตั้งใจจะซื้อเพื่อช่วยเหลือชาวบ้าน

ตอนนี้ เกิดการเสียหายจากเหตุการณ์ระเบิด และตอนนี้ผมก็ได้ ช่วยพ่อ แม่ช่วย ขายผลไม้ เพื่อในการเอาเงินมาซ่อมแซมบ้าน
อยากจะให้ ให้ทางการมาช่วยแต่มันล่าช้า
ผมก็ต้องทำแบบนี้ครับ
พอดีคนมาจาก จากหมู่บ้านอื่น

เราจะได้ซื้ออุดหนุนของของผมไป